น้ำบ้านหลุงเนี่ยมันทนไม่ไหวมันรับไม่ไหว

เข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะฮะ
ที่อยู่หลังคันกั้นน้ำนี้
คุณผู้ชมครับนี่คืออ่างเก็บน้ำ

ที่บ้านหลุงตะบนสะจราเข้
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
มันแตกมันพังมันเสียมันหายครับ

ส่งผลให้น้ำปริมาณมากไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านแบบนี้ฮะ

ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของชาวบ้านหลายสิบหลังนะครับ

ชาวบ้านเล่าบอกว่าสาเหตุหลักที่เป็นแบบนี้
เพราะว่าพายุฝนที่ตกหนักติดต่อกันมาหลายวันครับ
น้ำมันก็ไหลลงฝ่ายในปริมาณมาก

แล้วมันกัดซ้อไปเรื่อยแตกพังเป็นแนวยาวครับ

แล้วก็ย้ำเตือนบอกว่าให้เฝ้าระวังต่อไปก่อนนะ
รวมถึงให้เอาเข้าของเครื่องใช้
เลี้ยงขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย

ชาวบ้านอำเภอบ้านตากเขาแสนที่จะเสียดายสะพานแห่งนี้
เป็นสะพานกาดต้าตรงนะฮะ
เป็นสะพานไม้ไผ่ที่ทอดเชื่อมไปที่กาดต้าตรง
คือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนอนุรักษ์นะครับ
แล้วก็เป็นเกาะกลางแม่น้ำปิงด้วยนะครับ

ขณะนี้เนี่ยน้ำปิงไหลเชี่ยวกรากพัดพังนะฮะ
ทลายเสียหายไปกับกระแสน้ำหมดแล้ว

ถือเป็นคลิปประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
เป็นภาพสุดท้ายของสะพานแห่งนี้

แล้วเขาบรรยายให้ฟังตอนเกิดเหตุครับ
สะพานต้าตรง เรารักษาอย่างที่สุดแล้วนะคะ
แต่เราก็ไม่สามารถจะต้านน้ำที่มากมายขนาดนี้ได้ค่ะ
เราสู้กันมาตลอดนะคะกับสะพานไม้ไผ่แห่งนี้
แต่ปีนี้น้ำหลาก
คุณผู้ชมครับเส้นโลตัสนะฮะ

ที่ถนนกันทรลักษณ์อำเภอวารินชำราบ

นี่คืออุบลราชธานีมาตามนัดจริง
อันนี้ต้องขอขอบพระคุณภาพจากเฟซบุ๊ก
หมาม้าปลาวานกีรติบูรณะด้วยนะครับ

นี่ช่วงตอนช่วงเช้าเก้าโมงสี่สิบนะคะ
อันนี้คือเป็นอิทธิพลของเตี้ยนหมู่
เตี้ยนหมูที่เข้ามาตามนัดจริงนะครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวติดตามได้ในพยากรอากาศด้วยนะครับ

ก็ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกหนัก
แล้วก็ต้องเตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันเลยด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูฝนแบบนี้

ซึ่งท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะจะอยู่กับเราไปจนถึงสุดสัปดาห์
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าพายุเตี้ยนหมู
พัดขึ้นมาบริเวณภาคอีสานของประเทศไทยค่ะ

ได้ไปสลายตัวบริเวณประเทศเวียดนาม

จะพัดเข้าบริเวณร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทย
ทำให้บริเวณไหนที่มีเจ้าร่องมรสุมนี้พาดผ่าน

นั่นก็คือภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและก็ภาคกลางค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพล
มรสุมฝนประจำฤดูที่พัดเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง

ทั่วทั้งประเทศไทยจะมีฝนตกหนักนะคะมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ชาวเรือยังต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะทั้งสองฝั่งเลย
ถ้าบริเวณไหนมีฝนตกหนักคลื่นมีโอกาสสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากสุดสัปดาห์นี้นะคะฝนจะตกหนักแล้ว
เราต้องรอนะคะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยฝนก็อาจจะตกหนักเช่นเดียวกัน
ส่วนวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสเปน
คุณผู้ชมคะเวลามีเกิดภูเขาไฟปะทุเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ต้องระวังก็คือลาวาใช่ไหมคะ
นอกจากลาวาเนี่ยจะเผาไหม้บ้านเรือนแล้ว
ลาวาที่แข็งตัวของคุณผู้ชมยังปล่อยก๊าซพิษค่ะ
ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ด้วย
ซึ่งนอกจากประชาชนต้องอบพยพไปแล้วนะคะ
อพยพไปใกล้ไม่ได้นะคะต้องออกจากเมืองไปเลย
เพราะไม่งั้นสูดเข้าไปเนี่ยจะทำลายปอดได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ